นี้ทุกคนเชื่อว่าจิตใจดีเบิกบานแน่นอนถ้าได้ฟังข่าวนี้นะคะ

แล้วคือล่าสุดเนี่ยเขามีแฟนคลับคนนึงที่แบบคลั่งพี่เป๊กมาก

กำลังจะเข้ารับการผ่าตัดสมองคุณผู้ชม

แล้วชื่นชอบคุณเป๊กมานานแล้วแฟนเขาเนี่ยคือเป็นผู้ชาย

ผู้ชายนี่แหละค่ะก็เลยแบบอ่า
ปรากฏพี่เป๊กรู้ข่าวนะรีบขับรถมา
ไม่ได้ร้องเพลงอะไรนะคะแค่มาให้กำลังใจ
หาที่โรงพยาบาลเลยนะคะแล้วก็
พอเห็นแบบนี้เธอประทับใจแหละแล้วครอบครัวเธอเองก็ประทับใจ
ก็เลยขอให้ญาติเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวนี้ผ่านโซเชียลนะคะ
ส่วนทางพี่เป๊กวงซิลเองก็เล่าเหตุการณ์ให้บันเทิงไทยรัฐฟังด้วย

ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันและกันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
ฟังเรื่องราวดีกันเลยค่ะ
เฮ้ยพี่ถ้าหนูกำลังจะเข้าผ่าตัด
เหมือนแบบเขาเป็นเนื้องอกในสมอง

ถ้าได้ตื่นมาจะไปดูคอนเสิร์ตนะ

ก็ไปเหมือนไปเป็นกำลังใจให้เขาอะครับ

เขาก็ไปเจอเขากับแฟนเขา
ก็โอเคก็ให้กำลังใจกันไป
ตอนนี้คือฟื้นแล้ว

จริงกำลังใจเนี่ยสามารถสร้างให้กับทุกคนได้เลยนะคะ
ถือว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยนะคะแต่ว่ายิ่งใหญ่
สำหรับใครเสมอที่แบบว่าชื่นชอบศิลปินท่านหนึ่งนะคะ
แล้วก็ขอให้คอนเสิร์ตนะคะคุณเป๊กวงซิล

เราสามารถแบ่งปันความรักความรู้สึกดีให้ต่อกันได้ทุกวัน